ส่วนเรื่องอันนี้อันนี้ดีกว่าของดิฉันนี่เลิศเลยนะคือรบกวนนะฮะ
แพทกับโตโน่ทำท่าจะเป็นคู่จิ้นใช่ไหม
เขาลงในไอจีเขาก็ว่าอย่างนี้นะ
ไม่รู้ว่าเอาใจกองเชียร์หรือว่าตามใจตัวเองนะ
เพราะว่าพอแพทย์นับประพารู้จักใช่ไหม

พี่เอาไม้ตีหนูให้เลือดออกไปเลยดีกว่าถามอย่างนี้

รัก อ๋อ เข้าไปในไอจีโตโน่

ผมรู้ครับว่าผมน่ารัก

เขาก็ไม่ชอบ

แตงโมเขามีคนไปถามไอจีแตงโม
แตงโมเนี่ยก็คือโตโน่เขา
เขาก็ไปแซวกันใน ไอจีไอจีแล้วทีนี้ทีมแตงโมก็เข้าไปแสดงความห่วงใยในไอจีแตงโมแตงโมบอกว่าเลิกคิดไปนานแล้ว ไอ

อันนี้เขาชอบพวกแว้นไง

ลูกชายฉันเขาก็ขี่แวนกัน

เดี๋ยวประเด็นมันจะกลับมาอยู่ที่พี่ เออ

ต้องแถลงข่าวอีกนะเดี๋ยวต้องแถลงข่าว

นี่ก็เคลียร์
เอาเดี๋ยวขึ้นแคปชั่นอีกกูเหนื่อย